อยากจะชี้ให้เห็นนะครับว่าตอนนี้เรามีผู้ป่วยกระจายไปค่อนข้างมากแล้วนะครับ
กระจายไปทั้งหมด ห้าสิบเก้า จังหวัดนะ
ก็ยังมีอยู่ประมาณ สิบ กว่าจังหวัดนะครับที่ยังไม่เจอผู้ป่วยเลยนะครับ
ตรงนี้อยากจะชี้ให้เห็นประเด็นที่สำคัญประเด็นหนึ่งนะครับว่า
การแพร่ระบาดของโรคนี้นะครับในในจังหวัดต่างๆทั่วมีลักษณะที่ไม่เหมือนกัน
จังหวัดที่ยังไม่มีผู้ป่วยเลยนะครับจังหวัดที่ยังไม่มีผู้ป่วยเลยนะครับก็ยังมีอยู่หลายจังหวัดนะครับ
ลักษณะวิธีการดำเนินงานป้องกันควบคุมโรคจะไม่เหมือนกับจังหวัดที่มีผู้ป่วยเยอะมากแล้วอย่างในกรุงเทพมหานคร นะครับ
ความเข้มข้นของการดำเนินงานหรือน้ำหนักวิธีคิดในการจัดการระบบป้องกันควบคุมโรคเนี่ยจะแตกต่างกันออกไป
จังหวัดที่ยังไม่มีผู้ป่วยเลยนะครับเขาก็จะดำเนินดำเนินการเหมือนกับกรุงเทพเมื่อประมาณสักช่วงต้นเดือนมกรานะครับ
ก็คือพูดกันตรงๆก็คือผู้ป่วยระยะแรกที่เขาจะเจอนี่จะเป็นผู้ป่วยที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือเดินทางมาจากต่างประเทศ
สิ่งที่เขาจะต้องทำในนาทีนี้ก็คือการเฝ้าระวังคนเดินทางเข้าพื้นที่ นะครับแล้วก็ติดตามอาการคนเดินทางเข้าพื้นที่ให้ได้สิบสี่วัน
ถ้าเกิดว่ามีคนเดินทางเข้าพื้นที่ปุ๊บจะต้องเข้าไปดูนะครับว่าเป็นใครนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือในการที่จะติดตามดูอาการให้ได้สิบสี่วันนะครับ
สำหรับจังหวัดลักษณะที่สองนะครับก็คือจังหวัดที่ยังมีจำนวนผู้ป่วยน้อยๆซึ่งมีอยู่เยอะมากนะครับมีจำนวนผู้ป่วยคนหนึ่งบ้างสองคนบ้างสามคนบ้างนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยตรงไปตรงมาก็จะเป็นผู้ป่วยที่เดินทางมาจากพื้นที่อื่นนะครับที่มีการแพร่ระบาดอยู่แล้ว
ลักษณะของจังหวัดพวกนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับจังหวัดกลุ่มแรกนะครับก็คือจะต้องพยายามตรวจจับคนไข้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเนี่ยให้ได้โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็เข้าไปสอบสวนโรคควบคุมโรคเพื่อหยุดการแพร่โรคให้ได้เร็วที่สุด
ยุทธศาสตร์การพยายามที่จะ ยุติโรคให้ได้โดยเร็วในพื้นที่จังหวัดที่มี ผู้ป่วยจากนอกพื้นที่เข้าไปเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของกรมควบคุมโรคนาทีนี้
เราต้องการให้มีจังหวัดที่ปลอดผู้ป่วยมากที่สุดในประเทศให้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
ฉะนั้นตรงนี้หน้าที่เนี่ยจะเป็นทั้งของฝั่งสาธารณสุข นะครับทีมสาธารณสุขที่จะต้องลงไปสอบสวนควบคุมโรคเวลาที่เกิดมีรายงานผู้ป่วยขึ้นมา
เราจะต้องการความร่วมมือจาก ภาคส่วนอื่นๆนะครับอาสาสมัครสาธารณสุขนะครับ ภาคปกครองที่จะคอยติดตามว่ามีผู้เดินทางเข้าจังหวัดหรือเปล่านะครับแล้วก็ติดตามอาการไปสิบสี่วัน
ตรงนี้มีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่ายิ่งเรามีจังหวัดที่ปลอดผู้ป่วยมากเท่าไหร่นะครับ จะยิ่งให้การดำเนินงานควบคุมโรคในจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยสามารถทำได้ง่ายขึ้นตามไปด้วยนะ
จังหวัดกลุ่มกลุ่มที่สามนะครับก็คือกลุ่มที่มีจำนวนผู้ป่วยอยู่มากจำนวนหนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้มีการแพร่กระจายไปในวงกว้างนะครับ
ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับที่ก็จะมีอยู่หลายจังหวัดนะครับ อย่างผมยกตัวอย่างชื่อจังหวัดที่มีจำนวนผู้ป่วยค่อนข้างมากนะครับ อย่างเช่น สุรินทร์อุดร กาญจนบุรีบุรีรัมย์นะครับ นครราชสีมานะครับ ซึ่งมีจำนวนผู้ป่วยค่อนข้างมากแล้วเนี่ย
ลักษณะวิธีการดำเนินงานก็จะเหมือนกับกรุงเทพตอนที่เราเริ่มมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นนะครับ จะต้องเน้นหนักทั้งสองในสองเรื่องที่สำคัญ
เรื่องแรกก็คือเรื่องของการ ตรวจจับผู้ป่วยให้ได้โดยเร็วแล้วลงไปสอบสวนโรคเหมือนเดิม
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องเริ่มพิจารณาก็คือเรื่องของการ ดำเนินมาตรการในเชิงสังคมนะครับที่จะเพิ่มระยะห่างนะครับระหว่างบุคคลเนี่ยให้มากขึ้น
ส่วนนี้จะมีความสำคัญกับจังหวัดที่เริ่มมีการแพร่ระบาดออกไปแล้วนะฮะ งั้นลักษณะนี้จะคล้ายๆกับกรุงเทพนะครับแต่ว่าสถานการณ์ของเขายังดีกว่ากรุงเทพสักนิดหนึ่ง
ในส่วนของกรุงเทพมหานครที่มีจำนวนผู้ป่วยค่อนข้างมาก และมีการแพร่กระจายไปค่อนข้างกว้างขวางแล้วเนี่ย ลักษณะการดำเนินงานเราก็ยังคงพยายามที่จะตามตะครุบผู้ป่วยให้ได้ทุกคนอยู่ดี
นะครับ นั่นก็คือมาตรการที่ขอความร่วมมือนะครับ ให้ภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนนะครับ
ลด จำนวนคนที่จะต้องเดินทางเข้ามาในในสถานที่ทำงานนะครับ
นั่นก็คือให้สามารถทำงานจากบ้านได้นะครับ ซึ่งก็มีหลาย หลายที่นะครับ
ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับปตท.ให้ความร่วมมือดีมากนะครับ
ในการที่พยายามลดคนที่จะที่จะเข้ามาทำงานที่ ที่ออฟฟิศเนี่ยลงนะครับ
และอีกหลายบริษัทนะครับที่ให้ความร่วมมือมาเป็นอย่างดี
ในส่วนของภาคราชการก็เช่นกันนะครับก็จะต้องช่วยกันดูแลให้ข้าราชการเนี่ย
ที่ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งทำงานในสถานที่ราชการเนี่ยนะครับ
ลดจำนวนลงให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ มาตรการเรื่องของการเหลื่อมเวลา
ยังเป็นมาตรการที่มีความสำคัญสูงมากนะครับ เพื่อที่จะลดความหนาแน่นของ
ผู้คนในพื้นที่สาธารณะลงให้ให้ดีที่สุดนะครับ
ตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่ากลุ่มจังหวัดนะครับที่ผมพูดถึงตะกี้เนี่ยนะครับ
ถ้าเราจะแบ่งเป็นกลุ่มๆนะครับ ก็จะมีตั้งแต่นะครับกทมนี่แยกออกมากลุ่มหนึ่งนะครับ
กลุ่มที่สองก็คือจังหวัดที่เริ่มมีการแพร่กระจายไป เยอะแล้วนะครับ
แล้วก็กลุ่มที่สามนะครับก็คือกลุ่มที่ยังมีผู้ป่วยจำนวนไม่มากนะครับ
กลุ่มที่สี่นะครับก็คือกลุ่มจังหวัดที่มีผู้ป่วยเพียงแค่หนึ่งคน
หรือว่าน้อยกว่าหนึ่งคนนะครับหรือไม่มีเลยนะครับ
แล้วก็กลุ่มจังหวัดที่ห้าก็คือกลุ่มจังหวัดที่เป็นสี่จังหวัดชายแดนใต้นะครับ
ซึ่งก็จะมีสถานการณ์ที่แตกต่างกัน แล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินมาตรการเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับ